อย่างบางทีรถใหญ่สวนมาปุ๊บเนี่ยรถ

มีชนกัดเลนอะมีแล้วฮะตรงมุมตรงนี้ยังอยู่

ผมว่าคนที่ไม่ชุนไม่คุ้นทางอะเนาะที่มาจากที่อื่นอะ
ถ้าเขามาวิ่งมาดีๆปุ๊บเออมาเจอถนนแคบตรงนี้
มันก็อันตรายอะอันตรายครับ
อันตรายกลางคืนกลางคืนก็ยิ่งอันตรายใหญ่เลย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

ที่ได้สอบถามจากจากทางหลวงชนบท บอกว่า งบมันคนละตัวกับกับตัวถนน
มันเป็นคนละ เจ้าของอะ สะพานเนี่ยมันจะเป็นของกรมชลประทาน
แต่ว่าถนนเนี่ยเป็นของทางหลวงชนบท แล้วทีนี้งบมันมันก็มาไม่ตรงกัน
มีนะฮะมีตรงเรื่องเรื่องสะพานนี่แหละคือ สมมติว่าเวลามา มาเนี่ยมาสมมติว่ามารถมาจนกันนะฮะ
แล้ว บางคันเบรกไม่ทันพอมาแล้วต้องหลบอย่างเงี้ย
อย่างบางทีรถใหญ่สวนมาปุ๊บเนี่ยรถรถรถกระบะอย่างเงี้ยมันจะไปยาก อ่ามันก็จะมี อุบัติเหตุ

มีตรงสะพานนู้นมีแล้ว มีชนกัดเลนอะมีแล้วฮะตรงมุมตรงนี้ยังอยู่ ครับมีแล้วมีแล้ว
แล้วก็ที่สำคัญก็คือ ผมว่าคนที่ไม่ชุนไม่คุ้นทางอะเนาะที่มาจากที่อื่นอะ
ถ้าเขามาวิ่งมาดีๆปุ๊บเออมาเจอถนนแคบตรงนี้ มันก็อันตรายอะอันตรายครับ
อันตรายกลางคืนกลางคืนก็ยิ่งอันตรายใหญ่เลย ครับผม
เรื่องนี้คืบหน้ายังไงบ้างแล้วมั้ง เอ่อ
เมื่อตอนที่เขามาทำช่วงช่วงที่สองนี่นะครับ ผมได้สอบถามทาง ทางหลวงชนบท
เขาบอกว่างบเนี่ย เหมือนกับทางกรมชลประทานนั้นน่าจะได้แล้วฮะ
แล้วก็จะโอนให้ทางหลวงชนบทเป็นเป็นผู้ทำ ครับแต่ผมไม่ทราบเหมือนกัน
มันจะมันจะได้มาในช่วงไหน ครับ ก็ต้องทนรอไปอย่างนี้